เวลาเปิดเทอมแต่ละทีเนี่ยนะโอ้โหคุณพ่อคุณแม่หัวใจจะวาย
กับค่าเทอมของคุณลูกโดยเฉพาะลูกของคนดังในวงการบันเทิงบ้านเรา
อย่างบ้านศิลาชัยเขามีสี่อแล้วสามอเนี่ยเข้าโรงเรียนแล้วนะคะคุณผู้ชม
และแม้ว่าค่าเทอมลูกทั้งสามอจะสูงลิบลิ้วรวมกันหลายแสน
แต่พ่อเปิ้ลกับแม่จูนก็สู้ตายนะคะรวมไปถึงโปรเจกต์ไปซิ่งเจสกีข้ามอ่าวไทย
ที่แม่จูนยอมใจอ่อนให้พ่อเปิ้ลเสี่ยงภัยอีกครั้ง
หลังจากที่เคยประสบอุบัติเหตุจนสาหัสสากันมาแล้วค่ะ
ไม่หรอกไม่แพงขนาดนั้นแต่มันรวมแพงเพราะว่ามันสามคนไง
ก็ถูกนะ ไม่ยาก ปั๊มเงินไหวแน่นอนใช่ไหมคะ ก็ พอได้อยู่ฮะพอได้ก็มีมีกำลังมีแรงก็ทำทำไป แล้วจะไปเจ็ตสกีรอบอ่าวไทยอีกไหม
ก็นี่เดี๋ยวมีฮะเดี๋ยวมีแข่งชิงถ้วยพระราชทาน

ใช่คือเขามันเป็นกีฬาและเป็นความฝันเขา
อย่างที่บอกมันมากับเขาตั้งแต่ก่อนเจอหนู
แล้วหนูก็ต้องรับให้ได้แล้วก็ขนลูกไป
อันนี้ก็ถือว่าเป็นวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะ

แล้วก็เดี๋ยวขนลูกไปให้กำลังใจกันไปเลยนะคะ
แต่ว่ายังไงทั้งนี้ทั้งนั้นพี่เปิ้ลก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะคะ
เพราะว่าเห็นคลิปอุบัติเหตุคราวที่แล้วแล้วเนี่ย

อาจจะยังมีภาวะอยู่นิดนะคะคุณผู้ชม